หมอไก่พอพาทินีนะคะ

ที่เราควรจะมีการทำอยู่อย่างสม่ำเสมอค่ะ

อย่างถูกต้องตามดวงชะตาของเรานะคะ

ในวันนี้ค่ะหมอไก่จะมาแนะนำ

ถ้าทำตามนี้รับรองว่าดวงดี
ตลอดเดือนกรกฎาคมอย่างแน่นอนค่ะ

ของคนทั้งสิบสองราศีในช่วงเดือนนี้ค่ะ

ตุลและชาวราศีพิจิกค่ะ
ถือว่าเป็นกลุ่มราศีที่ได้รับอิทธิพล

เจ็ดปีค่ะกว่าจะมีการโยกย้าย

ด้วยความที่ต้องใช้เวลายาวนานกว่าจะมีการย้ายราศีสักครั้งหนึ่ง
ก็เลยทำให้ดาวดวงนี้มีอิทธิพลกับชีวิตอย่างมากเลยค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษและชาวราศีตุลนะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดาวมริตยูมีการโยกย้ายออกจากดวงชะตาค่ะ
พอดาวมริตยูมีการโยกย้ายออกไปปุ๊บก็ส่งผลทำให้ดวงดีปั๊บนะคะ
อุปสรรคปัญหาใดก็จะคลี่คลายได้ในเร็ววันค่ะ
ส่วนชาวราศีพฤกษกและชาวราศีพิจิกษ์นะคะ
ถือว่าเป็นราศีที่ดาวมริตยูกำลังจะเข้ามาทับ
แล้วก็เข้ามาเล็งอยู่ในดวงชะตาค่ะ
ส่งผลทำให้ทั้งสองราศีนี้นะคะ
จะมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาเยือนในชีวิตของคุณค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสี่ราศีนะคะ
ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการบริจาคลงศพ

เพราะว่าอนิสงส์นะคะจะส่งผลทำให้อุปสรรคปัญหาคลี่คลายนะคะ

แล้วก็ทำให้ชีวิตเจริญก้าวหน้าได้เร็วมากขึ้นค่ะ
ต่อมาเป็นกลุ่มราศีที่ความรวยกำลังมาเยือนในชีวิตนะคะ
ได้แก่ชาวราศีเมทุนกรกฎมีนและชาวราศีกันค่ะ

ถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินโดดเด่นอย่างมากเลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสี่ราศีนี้ค่ะ
หาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนยากไร้
ช่วยเหลือคนจนคนที่เขาขาดแคลนทุนทรัพย์ในการดำเนินชีวิตนะคะ
และอีกเคล็ดลับหนึ่งที่ห้ามพลาดเลยนะคะ
ก็คือในเรื่องของการไหว้พระปิดทองพระประจำวันเกิดค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องของการปิดทองพระบริเวณหน้าท้องนะคะ
เพราะว่าการปิดทองพระบริเวณหน้าท้องเนี่ยก็จะหมายถึงว่าให้เราเนี่ยมีเงินทองไหลมาเทมา
มีในเรื่องของโชคลาภเข้ามาในชีวิตนั่นเองค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มราศีหนึ่งนะคะที่ถือว่าเป็นราศีที่โชคดีอย่างมากๆเลยค่ะ
ได้แก่ชาวราศีสิงศ์ธนูมังกรและชาวราศีกุมค่ะ
ทั้งสี่ราศีนี้นะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีในเรื่องของการงานและการเงินไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
หมอไก่ขอแนะนำให้ทั้งสี่ราศีนี้ค่ะหาโอกาสในเรื่องของการตักบาตรพระในวันเกิดนะคะ
ควรที่จะจัดเซตนะคะทั้งของขาวและของหวานให้ครบชุดค่ะ
หากทั้งสี่ราศีมีโอกาสได้ตักบาตรตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาค่ะ
ทำให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้นเป็นสิบเท่าเลยค่ะ
หมอไก่ขออนุโมทนาบุญล่วงหน้ากับทั้งสิบสองราศีเลยนะคะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ